ทำให้ผู้บริโภคนั้นรับรู้สินค้ารู้จักแบรนด์เพิ่มมากขึ้น
ถึงแม้ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นช่วงของขาลงแต่ผู้ประกอบการก็บอกว่า
เพราะว่าธุรกิจนี้ภาพรวมนั้นเติบโตสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของบรรดาผู้ประกอบการธุรกิจในการโปรโมทกิจกรรมและสินค้าของแบรนด์
เพื่อสร้างการรับรู้ในกลุ่มผู้บริโภค
เพื่อสื่อสารตัวสินค้าหรือกิจกรรมให้ตรงจุด
ตอบสนองความต้องการและงบประมาณของลูกค้า โดยมีเป้าหมายสำคัญอยู่ที่การเพิ่มยอดขาย
ตลาดเนี่ยมันจะมีการแบ่งเอ่อเรียกว่าระดับของบริษัทที่เข้ามาดูแลในแต่ละช่วง ช่วง budget ที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว
แล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าเองก็จะเป็นคนเลือกว่าถ้าฉันมี budget อยู่ประมาณขนาดนี้
ฉันก็จะเลือกกลุ่มบริษัทที่ดูแลธุรกิจหรือสามารถที่จะ service ได้เนี่ยอยู่ในกลุ่มประมาณไหน
อุตสาหกรรมอีเวนต์นี้จึงเป็นอีกเวทีที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด
อุตสาหกรรมอีเวนต์มีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นเรื่อย
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เติบโตขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
และล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดการณ์ว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมนี้จะสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการจัดงานแสดงสินค้ายังคงคึกคัก
เปิดเวทีจัดแสดงสินค้าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
นอกเหนือจากภาครัฐที่จะมากระตุ้นภาคเศรษฐกิจ
รู้สึกว่าให้มีอีเวนต์ให้มีการจัดงานเพื่อกระตุ้น
ในส่วนของอีเวนต์หรือกิจกรรมที่เกิดขึ้น
มันจะมีพวกงานช่วงวาเลนไทยเอ่ย
กิจกรรมอีเวนท์ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์

จึงตั้งเป้าว่ารายได้จากการจัดอีเวนต์
และให้เช่าพื้นที่จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละยี่สิบ
หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาท

ขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ในสภาวะเศรษฐกิจซบเซาค่ะ
ซึ่งจากภาพที่เห็นนะคะภายในบริเวณศูนย์จัดแสดงสินค้า
Impact เมืองทองธานี ก็มีประชาชนและผู้ประกอบการ
ให้ความสนใจเข้าร่วมงานจัดแสดงสินค้ากันอย่างคึกคักค่ะ
เหนือจากการพึ่งพาเวทีของอีเวนต์ต่าง
ผู้ประกอบการยอมรับว่าต้องหันไปพึ่งพาช่องทางใหม่ๆอย่างโซเชียลมีเดีย
ในการเข้าถึงผู้บริโภคควบคู่กันไปด้วย